จะเป็นเป็ดพะโล้ข้าวหน้าเป็ดขาหมู
ร้านนี้เลยขาหมูหนูไหม

ใช่คุณและที่สำคัญพอเดินเข้าไปปุ๊บนะ
คุณต้องบอกเลยว่าผมดูข่าวไทยรัฐทีวีครับ
ต้องประกาศแบบนี้ตั้งแต่หน้าร้านเลยนะคุณ

นี่แหละเราไปที่ร้านหนูไหมนะคะ
อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรไปคุยกับเจ้าของร้านคุณสุพรรณสาค่ะ
บอกว่าร้านเนี่ยเปิดขายมาอุ้ยแปดปีกว่าแล้วล่ะแล้วเรื่องของเด็ดของที่ร้านเนี่ยนะ
ก็คือข้าวขาหมูข้าวหน้าเป็ดบนโต๊ะเนี่ยมีไข่ต้มมีพริกมีกระเทียมมีน้ำจิ้มสูตรเด็ดของทางร้าน
และที่สำคัญนะถ้าเกิดใครอยากประกอบอาชีพอยากขายแบบนี้มาคุยได้เลย
เพราะว่าอยากให้ชาวบ้านเนี่ยได้มีอาชีพยุคนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีด้วย
แล้วก็ถามไงว่าคุณสุพรรษาข้าวขาหมูข้าวหน้าเป็ดเป็ดพะโล้ที่ร้านขายแพงไหมล่ะ
ไม่แพงค่ะจานนึงน่ะสามสิบถึงห้าสิบบาท
แล้วอย่างที่บอกถ้าเกิดว่าบอกว่าเป็นแฟนข่าวไทยรัฐเนี่ยได้ลดอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ
ซึ่งร้านนี้บอกพี่กัดแบบชัดเลยละกันอยู่ริมถนนพะหนโยธิน
ใกล้กับอบจกำแพงเพชรค่ะที่อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร
แวะไปอุดหนุนคุณสุพรรษาได้นะคะ นะครับ